จนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ

ทางตำรวจสนบางนาได้รับแจ้งเหตุ

แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในรถยนต์คันนี้ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยสุขุมวิทย์ร้อยสามทับสอง
คนที่อยู่แถวนั้นก็ต้องรีบไปช่วย

ทนความร้อนไม่ไหวมานอนกลิ้งอยู่ที่ถนนน่ะนะคะ

เขาไปง้ออดีตสามีที่เลิกกันไปเป็นปีแล้วแหละ

ไปนั่งในรถของอดีตสามีนะคะ
แล้วคาดว่าน่าจะจุดไฟเผา

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้

เลยค่ะเขตบางนากรุงเทพ

ทะเบียนพพสรศรีสามหก

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบมีรถดับเพลิงเข้าไปช่วย

ก็เลยทำให้ไฟค่อนข้างจะลุกเร็ว
เป็นอุปสรรคต่อการทำงานพอสมควร
ต้องใช้เวลาตั้งยี่สิบกว่านาทีนะคะ
ถึงจะสงบเพลิงเอาไว้ได้

จิราพรใจเย็นอายุห้าสิบเก้าปี

ตามความคืบหน้าไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปพบอดีตสามีของคนเจ็บ

เจ้าตัวก็ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวของเรานะคะ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เล่าให้ฟัง
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยผู้หญิงคนเจ็บ
เขาไปหาอดีตสามีที่เลิกรากันไป
ปีได้แล้วอะค่ะ ไปขอคืนดี

ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะ

แขวนไว้ที่รั้วข้างบ้าน

ไฟลุกเลยค่ะรถคันนี้
ไฟลุกไหม้ทั้งคันควันขโมงเลยนะคะ

น่าจะทนความร้อนไม่ไหว

พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ

ชื่อว่านายสมหมายมิ่งขวัญค่ะ
เขาบอกว่าช่วงจังหวะเกิดเหตุ

ผมออกมาหน้าบ้านอยู่สองทุ่มสี่สิบแล้วคน
มีผู้หญิงสี่ห้าคนตะโกนไฟไหม้รถ

ก็เห็นไฟลุกไหม้รถแล้วก็เดินเข้ามาดู
ไฟมันแรงแล้วผู้หญิงดิ้นอยู่หน้ารถ

เขาก็ดิ้นแล้วผมก็จะเข้ามาเข้าไม่ไหวไฟมันแรง

พอถึงประตูนู้นผมก็มาอุ้ม

อุ้มไปนอนตรงเกือบทางโค้ง
แล้วก็มีรถพยาบาลรถอะไรมาช่วยกัน
สภาพร่างกายเขานี่เป็นยังไงบ้าง

ก็อุ้มอุ้มเนื้อเนื้อเขาหลุดติดมือ
ก็ต้องช้อนช้อนตัว

สองสามคนท่วมคันเลยท่วมเลยฮะ

นายบุญร่วมประมูลเฉโก

เมื่อคืนนี้กำลังนั่งอยู่กับเพื่อน
มีคนในซอยวิ่งมาบอกว่าไฟไหม้รถเก่งก็เลยรีบกันไปช่วยดับไฟนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าไฟจะลุกลามไปบ้านข้างเนื่องจากไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงมาก
แล้วก็ยังลามไปไหม้สายสื่อสารข้างบ้านแล้วด้วย
ขณะที่คนที่อาศัยอยู่บ้านข้างจุดเกิดเหตุนะฮะ
ก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกถึงนาทีที่ผู้บาดเจ็บ
นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้นถนนหน้าบ้านของเธอ
เธอก็เลยพยายามเรียกคนให้มาช่วยเหลือแล้วก็รีบบอกให้คนในบ้านไปช่วยกันดับไฟ
เห็นเห็น ก็นอนอยู่ตรงนี้ครับหน้ารถครับผมแล้วก็ ผู้ชายสองคน ประคองไปนู่นฮะหลบหลบไปนู่น ลักษณะคนบาดเจ็บนี้เป็นยังไงคือไหม้ทั้งตัวหรือว่า ก็ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะเพราะผมรีบมาดับไฟ
ไม่พูดอะไรถามเขา ไม่พูดถ่ายหน้าเพราะ หน้านี่ไปหมดแล้ว
ได้มีคนมาช่วยกันช่วยกันแล้วก็เขาก็อุ้มไป
ถ้าไม่อุ้มเขาคงจะสลบนะมันร้อน
ร้อนเรายังรู้สึกไหมเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้แต่เราก็ร้อนไม่มาก

เห็นโหตอนที่ลุกท่วมมันน่ากลัว
เพราะเราเป็นห่วงบ้านที่บ้านมีคนพิการอยู่คนด้วย
ต้องให้เขาเอารถเข็นมาพากันออกไปข้างนอกเลย
คุณป้าที่เป็นเพื่อนบ้านนี่ก็บอกว่าปกติแล้วไม่ค่อยสูงสิงกับบ้านตรงข้ามนะครับ
ต่างคนต่างอยู่วันเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกัน
แล้วไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงที่บาดเจ็บที่ถูกไฟไหม้นะครับ
แต่ก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งโชคดีที่ไฟไม่ลามมาถึงบ้านของเธอ
ทางผู้กำกับสนบางนานะคะพันธุ์ตำรวจเอกนครทองพาณิชย์
ก็บอกว่าเบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุที่รถคันนี้ไฟลุกไหม้
วันขโมงอย่างที่เห็นน่ะนะคะน่าจะเป็นการจุดไฟเผารถ
วันนี้ส่งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บรายละเอียด
และให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดนะคะ
แต่ก็ต้องรอให้ฝ่ายคนเจ็บอาการดีขึ้นก่อน
เบื้องต้นเนี่ยคนเจ็บคือถูกไฟลวกที่ผิวหนังชั้นนอกบริเวณร่างกายส่วนบน

ส่วนเรื่องคดีความฝ่ายอดีตสามีซึ่งเป็นเจ้าของรถ
ก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความเรียกร้องค่าเสียหายอะไร
เพราะว่าถ้าจะเอาผิดก็อาจจะเอาผิดได้ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะ
แต่ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวให้ทั้งสองฝ่ายได้คุยกันก่อน
เคลียร์กันก่อนว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ตัวฝ่ายอดีตสามีที่เป็นเจ้าของรถจะเอาผิดอะไรหรือเปล่า

เป็นการทะเลาะวิวาดกันก็เดี๋ยวต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยเพิ่มเติม